หลายคนรับทรัพย์กันไปไม่น้อยเลยนะคะ
จากการออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
โอ้โหคนนี้มาทุกงวดนะน้องปานนะ
ทุกงวดจริงต้องยกให้กับพี่มัมลาโคนิคนะคะ
ปลายปีไม่รู้ว่าติดต่อกันไปกี่งวดต่อกี่งวดนะที่ถูกรางวัลไปนะคะ
ปีใหม่มาเนี่ยก็ฟาดไปอีกเกือบสิบใบ
ถูกเลขท้ายสองตัวหน้าสามตัวถูกเลขท้ายสองตัวเลขหน้าสามตัว
มัมโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะว่าเลขหน้าสามตัวคือเจ็ดแปดหกสองใบ

หมื่นหกไม่น้อยเลยนะคะ
คุณหาซื้อได้ไหมเก้าสองอะ ดิฉันหาซื้อได้แต่ว่าไม่ได้ซื้อ คนนี้เขามาทุกงวดอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงเราเหมือนกันพี่อ๋อมสกาวใจคุณผู้ชมลูกชายยังแผงฤทธิ์ตั้งแต่ต้นปีเลยนะให้คุณแม่พอได้ชื่นอกชื่นใจพี่อ๋อมบอกงวดนี้มาน้อยแต่มานะสองตัวท้ายห้าใบจุกๆจ้า
แม่นะห้าใบอะ รวมๆแล้วเรียกเขาว่าเจ้าพ่อก็คือเจ้าพ่อจริงๆ เขามาทุกงวดเลยนะคนตามเขาเยอะมากวันนี้
ไปหนึ่งหมื่นบาทค่ะคุณผู้ชมมากันที่ดาราสาวสายมูกันบ้างดีกว่า
นี่ก็ได้ยิ้มกลิ่มกับเขาเหมือนกันนะคะน้องแก้มบุ๋มปริยดาประเดิมงวดแรกของปี
ได้ค่าขนมจากการถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหน่อสามใบ
รับโชคไปหกพันบาทค่ะ

แก้มบุ๋มถูกสามใบคุณพ่อถูกมากกว่านั้นถูกเก้าใบคุณผู้ชม
รับไปเลยสี่หมื่นแปดเอออะ
บอกว่าคืนก่อนออกสลากเนี่ยเธอจุดทูปขอพรพ่อปู่
ตัวเลขก็ตามภาพเลยนะคะคุณผู้ชม
เลขนี้ปรากฏน้องซื้อมาแล้วก็ถูกจริง
น้องบอกว่าถูกเล็กน้อยตัวเองถูกไม่เท่าไหร่ค่ะ
ยังพาแฟนถูกตามไปด้วย
เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยพากันมาคอมเมนต์ขอบคุณเธอกันเพียบเลย
ถูกต้องค่ะแต่เห็นบอกว่าสีสันของงวดนี้ไม่ธรรมดานะคุณนะ
เขาบอกว่าไอ้ตัวเลขสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างนี้
คนบันเทิงเขาพร้อมใจให้โชคกันเยอะเลยใช่ไหมพลอย

ใช่เนี่ยทั้งทะเบียนรถของแจ๊คแฟนฉันใช่ไหม

ไม่เป็นไรอันนี้เราฟังของคนที่เขาถูกรางวงรางวัลกันมาเยอะแล้ว

เรานั่งกันสามคนก็ไม่มีใครถูกนะคะ

นอนทับกองลอตเตอรี่กันไปเลย

บอกว่าเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนอนเศร้าไปเลยสิคะซีสเศร้าแบบนี้เลยนะ
อันนี้งวดเดียวเลยเหรอซื้อเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หรือว่ามันเป็นหลายงวดรวมกันหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ
แหมจุดนี้ต้องบอกว่าพรีเซนเตอร์กองสลากต้องเข้าแล้วแหละ

นี่แหละนะอย่างที่เราเตือนกันตลอดว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยง

ไม่ใช่แค่พี่จักรจันทร์คนเดียวนี่เลยค่ะลงหม้อตามตะหม่ำกันไปเลย

แกงลอตเตอรี่ไปเลยสิจ๊ะก็มันไม่ถูกดีนักนี่เลย

โป้เข้าไปจ้าเป็นไงล่ะ
ก็มันไม่ถูกดีนักก็กินลอตเตอรี่มันไปเลย
แกงแทนเนื้อหมูไปเลย หมูมัน
กินลอตเตอรี่แทนมันไปเลยมันน่าจะอร่อยกว่า